ทางการทำทีมในฤดูการหน้าของทีม บี จี เอฟ ซี นะครับ
จะเป็นอย่างไรวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้จะได้คำตอบนะครับ
จากการประชุมกันเมื่อวานหารือถึงข้อสรุปครับ ก็เป็นเรื่องที่ช็อกแฟนบอลบีจีมากกับการตกชั้นนะครับ
ไปเล่นในทีสองซึ่งเป็นหลีกรอง หลังจากที่ฤดูการนี้เนี่ย
เป็นทีมสุดท้ายที่ตกชั้นนะครับในเกมสุดท้ายแบบลุ้นกันสนุกมากเลยนะครับ
กับอีกสนามที่ชัยนาธคุณสุภสินลีลาริสครับ
รองประธานสโมสรบีจีก็ออกมาขอโทษแฟนบอลที่ไม่สามารถอยู่รอดในหลีกสูงสุดได้
ซึ่งเขาเองสตาร์ฟโค้ชแล้วก็นักเตะรวมถึงผู้บริหารผิดหวังไม่น้อยไปกว่ากัน
แต่ในเมื่อทำเต็มที่แล้วผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับ
นโยบายในปีหน้าเขาจะมีการประชุมกันอย่างจริงจังแล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบ ตุลาคมนี้
จะเป็นวันที่พบกับทางเชียงรายยูเนเต็ดในศึกโตต้าลีกครับรอบชิงด้วย
ก็จะคุยถึงภาพรวมทั้งหมดทั้งเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็นักบอลที่จะใช้งานว่าจะเป็นอย่างไร
นักเตะในทีมครับแน่นอนครับมีทีมชาติชุดใหญ่ที่มีนักเตะค่าตัวแพงอยู่
มูลค่ารวมกันเนี่ยร้อยล้านเลยนะครับทั้งธนบูลเกษารัตน์ในค่าตัวสี่สิบล้าน
ธิริพันธ์พ่วงจันทร์ครับค่าตัว สามสิบ ล้าน แล้วก็อานนท์อามรเลิศศักดิ์ค่าตัว ยี่สิบ ล้าน
ก็ยังอยากให้เก็บทุกคนไว้อยู่กับทีมเพื่อไม่ให้ขุมกำลังของทีมนั้นด้อยลงไป
แม้ว่าจะเล่นในหลีกที่ต่ำกว่าแต่หากว่าได้ข้อสรุปแล้วก็จะแจ้งให้แฟนบอลได้ทราบต่อไปครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของฟุตซอลอีกหนึ่งรายการครับเป็นรายการใหญ่นะครับ
ในบ้านเราที่เป็นการอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนชิงแชมป์อาเซียน
หัวหมากก็มี สี่ ชาตินะครับร่วมฟาดแข้งคือไทย แล้วก็มีอุซเบกิสถาน อังกฤษ และก็มาเลเซีย
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดครับ
บิ๊กปอมครับคุณอดิศักดิ์ก็บอกว่าครั้งนี้จะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนในการเล่นกับทางอุซเบย์
ซึ่งเป็นทีมหัวแถวของเอเชียรวมถึงมาเลเซียซึ่งเป็นคู่ชิงในฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปีที่ผ่านมา

ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็เชื่อว่ามาตรฐานการจัดการแข่งขันครั้งนี้จะไม่น้อยหน้ารายการอื่นๆอย่างแน่นอนครับ